ขณะนี้ในโลกโซเชียลมีเดียมีข่าวลือมากมายหลายเรื่องนะคะ ที่ไม่เป็นความจริงจนทำให้รัฐบาลบอกว่าตอนนี้ต้องตรวจสอบที่มาของข่าวลือต่างๆเหล่านี้ค่ะเพราะว่าถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะครับ
พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียที่อ้างว่าจะมีการยกเลิกและกำหนดวันหยุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใหม่
เช่น ยกเลิกวันหยุดฉัตรมงคลวันที่ ห้า พฤษภาคม พร้อมทางให้ดาวน์โหลดปฏิทินใหม่
ซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินการใด และหากมีรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงใหม่
คณะรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้เห็นชอบอย่างเป็นทางการก่อน
พร้อมทั้งระบุว่าการปล่อยข่าวหรือเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงผ่านโซเชียลมีเดียอาจทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดและส่งผลเสียหาย
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบแหล่งที่มาค่ะว่ามาจากที่ไหนเพราะถือว่าเป็นความผิด
ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อย
จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังนะคะ ไม่ส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือถ้าหากพบเบาะแสที่เป็นประโยชน์ ให้รีบแจ้งตำรวจ หรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยด่วนค่ะ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นเท็จและเป็นการแอบอ้าง จึงขออย่าส่งต่อข้อความเหล่านี้นะคะ
ขณะนี้กรมแพทย์ทหารบกได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
พร้อมย้ำว่ากรมแพทย์ทหารบกและหน่วยแพทย์ทหารทั่วประเทศ
ที่ออกมาให้บริการประชาชนที่มาแสดงความอาลัย
ไม่ได้มีการขอรับบริจาคในทุกกรณีค่ะ